มาที่จังหวัดปราจีนบุรีกันก่อนเลย
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหชาวบ้านตกอกตกใจ
มาช่วยหน่อยช่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหน่อย
เพราะในบ้านมีระเบิดเจ้าหน้าที่ก็ลงไปเลยค่ะ

คือบ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดทับสองหมู่สิบสี่ซอยท่อน้ำ
ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ไปกันหลายหน่วยงานเนี่ยจริงนะคะคุณ
โอ้โห หลายลูกเลยเหรอฮะ นี่คือระเบิด

เราไปสอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่านางปูชิตาจีนวงอายุห้าสิบหกปี
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยมีสามีเป็นอดีตทหาร
นี่ไงแต่ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว
อดีตสามีเป็นคนเก็บวัตถุระเบิดไว้บริเวณใต้ถุนบ้าน

ถูกต้องจนกระทั่งเมื่อวานนี้
เธอไปเก็บกวาดบ้านไปทำความสะอาดบ้าน

ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งอบตทันที

พบว่าทั้งหมดเป็นเครื่องกระสุนแล้วก็วัตถุระเบิด

ก็คือลูกยิงจากเครื่องยิงระเบิดขนาดหกสิบมิลลิเมตร
ลูกยิงจากเครื่องยิงระเบิดขนาดแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตร

แล้วก็กระสุนปืนใหญ่ขนาด๑๕๕มิลลิเมตร
แต่สิ่งที่อยากรู้คือมันยังใช้งานได้อยู่ไหมคุณ?

ทั้งหมดไม่สามารถใช้งานได้แล้ว

เก็บรักษาไว้ในคลังสรรพวุฒิต่อไปนะคะ